อย่างที่บอกว่าทางกองปราบได้นำเจ้าหน้าที่สี่สิบห้าสิบนายเลยนะคะ
ลงพื้นที่ไปที่กาญจนบุรีแล้วก็กระจายไปเจ็ดจุดนะคะ

แล้วก็ได้มีการเชิญพยานสำคัญไปสอบปากคำเพิ่มด้วยนะคะ
เนี่ยค่ะก็ช่วงเช้าสักสิบโมงเช้าค่ะ

ผู้กำกับการห้ากองบังคับการปราบรามไปบ้านเจ๊บ้าบิน

ก็เข้าไปในบ้านเพื่อสอบปากคำแต่ก็ไม่ให้สื่อเข้าไป
โมงเจ๊บ้าบินก็ออกมาจากบ้านขึ้นรถไปกับเจ้าหน้าที่กองปราบเลย

สอบสวนเองสอบสวนคนที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้ด้วยตัวเอง
สอบสวนอยู่นานหลายชั่วโมงนะคะ
แล้วก็มีกระแสข่าวลือว่าโอ้โหพอเจ๊บ้าบินไปกับตำรวจกองปราบแล้ว
เจ๊บ้าบินสารภาพแล้วว่าไม่ได้ขายลอตเตอรี่ให้กับครูปรีชา
แต่จริงแล้วยังไม่ได้รับรายงานในเรื่องนี้นะคะ
ยังไม่ยืนยันว่าเจ๊บ้าบินสารภาพหรือไม่สารภาพยังไง
เพราะว่ายังอยู่กับตำรวจอยู่เลยตอนนี้
เนี่ยค่ะแล้วก็มีรายงานเพิ่มเติมอย่างที่คุณภาคภูมิบอกไปว่า
พลตำรวจรีสุทธิพวงพิกุลผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดกาญจนบุรี
ก็ต้องเข้าไปตอบข้อสักถามเรื่องนี้ด้วย

ช่วงเย็นพนักงานสอบสวนเขาก็มาประชุมกัน
ก็ยืนยันเบื้องต้นว่ายังไม่มีบุคคลคนไหนที่รับสารภาพในคดีนี้นะคะ
ก็วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราก็ไปคุยกับทางประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมนะครับ

เพราะว่าก็ออกมาช่วยเหลือด้านของหมวดจรูน

มีหลักฐานต่างเปิดเผยออกมาเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ
อัจฉริยะเนี่ยถึงขั้นบอกว่าเรื่องนี้ถ้าเปรียบเป็นละครเจ๊บ้าบินก็คือนางเอกนะคุณเขมสอน

เพราะว่าคดีนี้นะครับนายอาชิริยะบอกว่าจากการตรวจสอบเนี่ยพบว่าเหล่าแม่ค้าที่เข้ามาเป็นพยานต่างรู้ดีว่าไม่ได้ขายลอตเตอรี่ให้ครูปีชา
แต่เหตุการณ์ทั้งหมดมันเริ่มขึ้นจากเจ๊บ้าบินที่เป็นนางเอกเป็นจิ๊กซอตัวสำคัญของเรื่องที่ติดต่อไปยังครูปรีชาหลังเวลาหวยออกเมื่อหนึ่งพฤศจิกายนปีที่แล้ว
แล้วก็คิดว่าครูปรีชาเป็นผู้ถูกรางวัลแล้วเรื่องมันก็เลยเริ่มต้นจากนั้นจากนั้นก็เลยเถิดไปเป็นการที่มีหลายๆคนมาร่วมกันเป็นพยาน
เพื่อจะพยายามชี้ให้เห็นว่าครูปรีชาเป็นผู้ที่เป็นเจ้าของสลากกินแบ่งรัฐบาลรางวัลที่หนึ่งที่ถูกสามสิบล้านไม่ใช่หมวดจรูน
เดี๋ยวฟังเสียงที่คุณอัจฉริยะได้เล่าไว้ให้ฟังนะครับ
คือจิ๊กซอว์ตัวตัวสำคัญเลย บ้าบินเป็นนางเอกคดีนี้ บ้าบินเนี่ยเป็นตัวนางเอกคดีนี้โดยที่มีเจ๊พัดเจ๊เกียว อยู่ด้วยแน่นอน
เพราะสามคนนี้เขารู้ว่าเขามีรางวัลที่หนึ่ง แต่เขาไม่รู้หรอกว่าใครถูก
ดังนั้นสามคนนี้ผมเชื่อว่า ถึงวันนี้นะ ผมว่า ชัดเจน
ส่วนแรกเนี่ยมันเกิดจากการบิดเบือนจากสภ.เมืองกาญจนบุรีนะคดีนี้
เพราะภาคเจ็ดเนี่ยเขามารับช่วงต่อคือช่วงเดือนธันวาประมาณปลายเดือน ต้องเห็นใจเขานิดนึง
ทีนี้ คนที่เขามาสอบเนี่ยที่เขาเชื่อใจเนี่ยแล้วเขาหลงประเด็นเนี่ย คือ กุ้งนะ
เพราะกุ้งเนี่ยเขาเป็นเจ้าที่ศาล ซึ่งมีความน่าเชื่อถือสูง ถูกไหม
แล้วผมถามว่า เขาไม่เชื่อหรอกว่าคนที่ทำงานเกี่ยวกับศาลเนี่ย จะกล้า ทุจริตหรือกล้าโกหก
มีตัวละครมีพยานเยอะแยะหลายชื่อไปหมดนะฮะแต่ว่าคุณอัจฉริยะบอกว่าจะไปโทษตำรวจภูทรภาคเจ็ด
เสียทีเดียวคงไม่ได้ที่สรุปสำนวนคดีว่าลอตเตอรี่เป็นของครูปรีชา
เพราะรับสำนวนต่อมาจากตำรวจที่สพเมืองกาญจนบุรี
เอาเป็นว่าตอนนี้มาอยู่ในมือของกองปราบแล้วนะครับ
ค่ะ ซึ่งกองปราบก็ฝากไปถึงนายอัจฉริยะเหมือนกันนะว่า
ถ้าเกิดจะนำเสนอข้อมูลอะไรเนี่ยให้นำเสนอข้อมูลที่เป็นจริงนะ
อย่าทำให้สังคมตื่นตระหนกนะก็ฝากบอกมา
เพราะว่านายอัจฉริยะก็ออกมาให้ข้อมูลเยอะช่วงหลังนี้นะคะ